เป็นวันศุกร์ที่ยิ้มไม่ค่อยจะออกไม่ค่อยจะสุขเท่าไหร่
เพราะว่าตั้งแต่เช้าพอรู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด
รู้ตัวเลขยอดผู้เสีย ชีวิตที่ทำนิวไฮครับ

นักวิชาการแล้วก็คุณหมอหลายท่านออกมาบอกแบบนี้นะครับ
ว่าบ้านเราโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมนคร
จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างหนักหนาสากันเหมือนกัน
มันเหมือนตอนนี้เป็นหัวคลื่น
และกำลังจะก่อตัวเป็นซึนามิ
เขาบอกภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นะ

มีผู้ป่วยรายวันถึงประมาณสัก ห้าพัน ราย

ทำให้เราโอ้โหขมวดคิ้วแล้วก็ยิ้มไม่ออกในวันศุกร์แบบนี้
ดังนั้นเราสรุปตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อน
รวมถึงวิเคราะห์ภาพรวมของกรุงเทพมหานคร
ให้คุณผู้ชมได้ฉุกคิดกันซะหน่อย

สิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ

สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันศุกร์ที่สองกรกฎาคม
อย่างที่คุณอริยาบอกตัวเลขน่าตกใจ
ทะลุไปอยู่ที่ หกพันแปดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตไหมฮะ
เท่าที่เป็นปรากฏการณ์มาจากการระบาดในบ้านเรา
ตัวเลขตรงนี้น่าตกใจนะครับ
แล้วก็เป็นการติดเชื้อในประเทศ ห้าพันแปดร้อย นะครับ
เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำก็ยังไม่มากนัก สองร้อยเจ็ด ราย
ผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สามพันหกร้อยสามสิบแปด ราย อันนี้รักษารายวันนะครับ
จะมีการตายการป่วยพุ่งถึงวันละ ห้าพัน รายต่อวัน
แล้วก็มีความเป็นห่วงเรื่องของการเสียชีวิตที่บ้าน
เพราะเตียงไม่พอดังนั้นเราหยิบตัวเลขนี้มา
ให้คุณผู้ชมได้ฟังการวิเคราะห์กันสักหน่อยนะครับ
เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมนคร
เปรียบเทียบสามระรอก
ระลอกหนึ่งถึงระลอกสองก็คือตั้งแต่เริ่มการประบาด
จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อในระลอกหนึ่งถึงระลอกสอง
อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ราย

ที่เราทำเพจกราฟิกไว้นะครับ
นี่ฮะจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในกรุงเทพมหานคร
ระลอกที่หนึ่งระลอกที่สอง อยู่แค่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ราย
คุณคิดดูดิ สองปีแรกของการระบาดเนี่ย

กรุงเทพมีคนติดเชื้อแค่ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ราย

ส่วนระลอกที่สาม วันที่หนึ่งเมษายนถึงหนึ่งกรกฎาคม สองพันห้า

ยอดการติดเชื้อของคนกรุงเทพมนครอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
มันแตกต่างกันแบบลิบลับเลยเหมือนกันนะคุณ

เป็นตัวเลขของระลอกหนึ่งสองกับระลอกสามเนี่ยนะคะ
มันเลยทำให้สะท้อนให้เห็นนะว่าการจัดการปัญหา
เรื่องคนเจ็บคนตายเนี่ยมันสะท้อนนะคะ

คุณผู้ชมฮะเนี่ยเห็นตัวเลขไหมฮะน่าตกใจนะฮะ
ปีที่เรามีการประบาดระลอกหนึ่งระลอกสองอยู่แค่ สามพัน
แต่ว่าสองเดือนที่มีการประบาดในระลอกสาม
ก็คือเมษาถึงกรกฎาคมนี้นะครับ

ถ้าเทียบยอดของประเทศนะคุณ
ยอดของประเทศนะฮะการสะสมของผู้ป่วยนะครับ
ระลอกหนึ่งถึงระลอกสองของประเทศไทยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน เอง
ระลอกสามคือระลอกเมษายนถึงกรกฎาคม
อยู่ที่ สองแสนสี่
โอ้โหเพิ่มเป็นแบบสิบเท่าตัว
แค่สองเดือนเปรียบเทียบกับสองปีที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราก็ต้องมาดู
ข้อมูลที่นักวิชาการมีความเป็นห่วงเหลือเกินนะครับ
อ้างอิงจากการที่อาจารย์มานพพิทักษ์พากร
ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ
บอกว่ากรุงเทพมนครมีผู้ป่วยใหม่รายวันเพิ่มถึง เจ็ดสิบเจ็ด
มีข้อมูลบ่งชี้ว่าความสามารถในการตรวจ
น่าจะชนเพดานแล้ว นะครับ อืม

จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่รายงานกันทุกวันนี้นะ
อาจารย์มานพบอกว่ามันต่ำกว่าความเป็นจริง

การระบาดระลอกสี่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นการระบาดระลอกสี่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลแล้วนะ
คือส่วนหัวของเวฟในเวฟสี่คือมันมาแล้วนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็อิงจากบทเรียนของอังกฤษแล้วก็สหรัฐ
คาดการณ์ว่าสัดส่วนของสายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยคุณ
จะเพิ่มเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์
จำนวนผู้ป่วยใหม่จะถูกถีบตัวสูงขึ้น

นี่คุณฟังข้อมูลตรงอาจารย์มานพนี่ก็น่าตกใจ

เพราะว่าความสามารถในการตรวจในการดูแลผู้ป่วยชนเพดานแล้วนะครับ
อาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เมื่อวานโพสต์เฟซบุ๊กออกมา
ค่ะ ก็คือดรสันศรีอันธรรมรงค์นะคะ
จริงเวลาเราฟังข้อมูลจากคุณหมอเอ่ยจากนักวิชาการเอ่ย
พอเราเอามาเรียบเรียงมันสอดคล้องกันจริงนะคุณ
อย่างดรสันเนี่ยบอกเลยนะคะบอกว่าเตือนพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
ทำให้ยืนยันได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันคือส่วนหัวของเวฟสี่แน่
แล้วจากนี้จะเป็นตัวคลื่นของเวฟสี่ระดับซึนามิ
ที่กำลังจะพัดเข้าชายฝั่งอันนี้อาจารย์สรรบอก
อาจารย์สรรพูดว่าเปรียบว่าเป็นซึนามิแล้วนะ

หัวมันมาแล้วเหลือตัวใหญ่ของซึนามิมา

ว่าหัวคลื่นมันมาแล้วตรงนี้ที่วงกลมสีแดง

แล้วรอดูนะว่ามันจะก่อตัวเป็นซึนามิอย่างหนัก
อาจารย์บอกแบบนี้ทุกคนในกรุงเทพต้องล็อกดาวน์ตัวเองแล้วนะ
ไม่มีทางอื่นสำหรับในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้ว
ถ้ากรุงเทพมหานครเข้มงวดไม่พอ
มันอาจจะเห็นผู้ป่วยไปแตะอยู่ที่ระดับ สี่พัน ถึง ห้าพัน คนต่อวัน
ถ้าเข้มงวดพอมันอยู่แค่ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน คนต่อวัน
แต่ถ้าเราอ่อนปวกเปียก สี่พันถึงห้าพัน คนต่อวันแน่ๆ
นี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมาในส่วนของอาจารย์หมอแต่ละท่านนะครับ
แล้วเมื่อวานเนี่ยโอ้โห คำพูดของรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข
คุณหมอทงชัยกีรติหัทยากร
เมื่อวานได้มีการพบกับน้อง
ใช้คำว่าเป็นน้องก็คือเป็นนักศึกษาแพทย์ที่จบใหม่
คือเขามีชื่องานค่ะเป็นงานรวมพลอัศวินเสื้อกาว
ครับ ซึ่งจะต้องให้น้องเนี่ยนะฮะมาช่วยงานแล้วนะครับ
คุณหมอทงชัยกล่าวกับน้องด้วยน้ำตาคลอเสียงสะอื้น
เป็นพาดหัวข่าวออกมาว่ารองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขปล่อยโฮ
คำพูดของหมอทงชัยคือบอกฝากพวกเรานะครับ
ดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดวันนี้ขาดจริงครับ
ขาดซะทุกอย่างเลยเราไม่อยากเห็นคนไข้นอนตายอยู่ที่บ้าน
วันนี้ต้องกราบขอบคุณน้องจากใจนี่คุณหมอใช้กราบเลยนะคุณนะ
ต้องกราบขอบคุณน้องจากใจเพราะน้องเหล่านี้
ต้องถูกส่งตัวไปอยู่ยังสถานพยาบาลต่าง
รวมถึงในพื้นที่ภาคใต้ชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสด้วย
เพื่อไปดูแลผู้ป่วยในกลุ่มคลัสเตอร์ที่ยังใหญ่อยู่นะฮะ
นี่คือการรวบรวมให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่า
ข้อมูลที่น่าตกใจในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างไร
คนกรุงเนี่ยต้องตระหนักแล้วนะ
เพราะว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะครับ
ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ยอดของผู้ติดเชื้อหลังจากนี้อีกเจ็ดวันเนี่ย

ก็กังวลเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลสนามต่างด้วยนะคะ
ว่าเราจะมีเพียงพอเราจะรับรองได้ไหม
เพราะว่าณตอนนี้จริงต้องจัดการเป็นส่วนนะ
เตียงในโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินอันนี้ก็จำเป็น
แล้วก็เตียงสนามสำหรับผู้ป่วยระดับสีเขียวสีเหลืองก็จำเป็นเหมือนกัน
เรื่องนี้ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกนะคะ
บอกว่าทางกระทรวงเองกำลังเร่งเพิ่มเตียงรักษา
ในโรงพยาบาลสนามให้ได้มากที่สุด
แล้วก็คาดไว้ว่าช่วงเจ็ดวันนี้จะมีการระบาด

ดังนั้นในอาทิตย์นี้โรงพยาบาลสนามบุษราคำ
ก็จะเริ่มเปิดใช้งานตรงฮอกลางนะคะ
แล้วก็จะมีโรงพยาบาลสนามที่กองทัพบก

จะมีเตียงเพิ่มอีก๑๘๐เตียง
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับเอกชนอีกสามราย
จะเอาเป็นโรงพยาบาลสนาม
รองรับสถานการณ์ช่วงเจ็ดวันนี้
ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย คุณอนุทินบอกนะ
มันอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าตัวเลขผู้ป่วย

เราเปรียบเทียบให้เห็นแล้วว่ามันเพิ่มสูงขึ้น
ต่างจังหวัดอาจจะยังไม่มีปัญหาหนักเท่ากรุงเทพ

คุณอนุทินบอกว่าก็กำลังเดินหน้า
เร่งฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะคะ